คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะจะหลวงตาหลวงเจ้หลวงแม่หรืออะไรดี
แต่ที่แน่เนี่ยคือมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกว่าโดนหลอก
โดนหลอกว่าเดี๋ยวจะให้แก้กรรมให้แล้วต้องจ่ายตังค์เป็นแสนเลย
เหยื่อมีเป็นเกือบร้อยรายเลยนะคะ
หลวงตาชดาทองปากแดงด้วย
ใช่ค่ะทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยร้องผ่านไปยังหมอปลา
เมื่อวานนี้นะหมอปลาเขาเลยต้องวางแผนร่วมกันกับนักข่าว
เขาส่งหน้าม้าส่งหน้าม้าจะไปเป็นเหยื่อของเนี่ยค่ะ
หลวงตาชดาทองเนี่ยที่เคยอ้างตัวว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว
แล้วก็มองเห็นวิญญาณได้ทำพิธีแก้กรรมได้
ปรากฏว่าคนที่เป็นหน้าม้าเนี่ยนะเขาก็ทำทีเพิ่งแท้งลูก
กลัวไงว่าจะมีวิญญาณตามสุดท้ายเนี่ยหลวงตาชดาทองบอกว่า
งั้นต้องบวชพระหนึ่งรูปเป็นเงินแสนนึง
แต่คนที่เขาเข้าไปบอกว่ามีตังค์อยู่หมื่นเดียวเอง
ทีนี้หลวงตาชดาทองบอกว่าเดี๋ยวค่อยโอนตามภายหลังก็ได้
แล้วนี่แหละจังหวะนี้หมอปลาพาสื่อมวลชนบุกไปเลยค่ะ
ก็ไปเจอจริงคือลักษณะท่าทางผู้หญิงใช้คำว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ

เออตอนเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ถามคำแรกเลย
ท่านเป็นผู้หญิงหรือท่านเป็นผู้ชายนะฮะ
นี่หลวงเขาก็บอกว่าเป็นผู้หญิง

นี่ก็ถามว่าแล้วเป็นผู้หญิงบวชพระได้ยังไง
ท่านบอกว่าเราบวชทางจิตอะไรประมาณนี้
แล้วด้านหลังนะคุณมีผ้าแบบใส่ชาดาทองอยู่ด้วยค่ะ
ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยนะพนักงานสอบสวนที่สพนไทยเนี่ยนะ
คุมตัวตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นนางสาววันธนาอยู่ทนอายุห้าสิบสองปีแล้วนะคะ
ถอดจากผ้าเหลืองแล้วนี่ที่ถ่ายอยู่เนี่ยนะคะ ถอดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็เอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนี่แหละค่ะ

บอกว่าก็ไม่ได้ดูมีความเครียดหรือไม่ได้ดูกังวลนะ
รวมถึงมีชาวบ้านมาแจ้งความว่าตกเป็นเหยื่อเพิ่มเติม
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุมีพระสงฆ์ด้วยนะ
ที่ตกเป็นเหยื่อด้วยก็โดนหลอกคล้ายกันนะคะ
คุณยายคนหนึ่งบอกว่ายายเนี่ยโดนหลวงตาทักนะว่ายายมีกรรม
ทำพิธีสะดอกเคราะห์ต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์

ตอนนั้นยายขายควายได้พอดีเลยยายก็ให้ตังค์ไปทั้งหมดเลย
แล้วทำพิธีบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้ก็ไม่ได้เงิน
คือเขาบอกว่าได้คืนครั้งละพันสองพันอะ
แล้วตอนนี้ที่มาแจ้งความคืออยากได้เงินสี่หมื่นคืนให้ครบ
ครับแต่มีชาวบ้านบางรายสูญเงินเป็นแสนนะ
สองแสนกว่าบาท ถือว่าเยอะที่สุดนะ อืม ใช่ เออ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรองผู้กำกับที่สพนไทยเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาก่อนแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
ส่วนจะโดนเรื่องช่อกงประชาชนไหมตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่
เพราะว่าเบื้องต้นมีเหยื่อที่มาแจ้งความแล้ว แปดสิบห้า ราย
แต่เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีเพิ่มเติมอีกนะคะ
เรามีภาพวาดไหมฮะที่เป็นใส่ชะดาเนี่ย

สวมใส่ชะดาแล้วก็ปากแดงเลย
ก็เลยเป็นที่มาของหลวงตาชะดาทองเนี่ยนะฮะ